บอกว่าชาวบ้านแห่เที่ยวคลายร้อน

สุโขทัยช่วงสงกรานที่ผ่านมา

คืออะไรฮะที่ไหนครับถ้ำพระราม
ครับ ไปนั่งแบบนี้แหละครับไปดูอะไรรู้ไหมฮะ
ไปดูค้างคาวตอนพระอาทิตย์ตกดิน

จุดนี้แหละครับอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ถ้ำเจ้ารามนะครับหมู่สิบห้าตำบลวังน้ำขาม
อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
จุดนี้คือจุดชมทั้งค้างคาวบิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเป็นสายเลย เสียงเนี่ยจะเจ้าเจ้าเจ้าเลยนะครับ

โอ้โหนั่งปูเสือรับประทานข้าวปลาอาหารไปด้วย
ทั้งครอบครัวแล้วครับดูสิฮะ ครับ

นี่แหละแม่จะเล่าให้ฟังมันมีหกชนิด

คุณบุ๊คคุณดาวดูสิ โอ้โหบินมา บินมา ถ้ามองไกลๆนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนรูปรูปเป็นรูปคนรูปอะไรสักอย่าง โอ้ แล้วแต่จะจินตนาการ
เห็นเป็นอะไรก็ว่ากันไปนี่เป็นงูเป็นพญานาคเป็นอะไรก็

หมาคนเดียวไม่ไหวครับนึกว่าเงาอะไร ครับ

เหมือนในหนังเคยดูหนังเรื่องอะไรนะ

มัมมี่ มัมมี่แบบนั้นเลยผมกลัวแบบผมหวาดเสียว
แต่อันนี้น่าไปดูเหมือนเป็นความมหัศจรรย์นะฮะ
ของธรรมชาติส่วนหนึ่งเพราะว่าค้างข่าวเขาออกไปหากินนะนะ
แล้วเขาก็บินกลับมาแบบนี้แต่เป็นสายแบบนี้สวยจังเลย
เมืองไทยนะครับเมืองนอกไม่ค่อยเห็นแล้วครับ

เมืองไทยมีอากาศแบบนี้แหละครับรับรองว่า
นี่แหละครับเมืองไทยสุดยอดจริง
ที่ถ้ำพระรามนะครับอยู่ในพื้นที่ของด่านลานหอยตรงจุดนี้
โอ้โห สบายชาวบ้านนะครับ

บอกว่ายังเวลาเวลายังมีต่อเนื่อง
ก็เลยเอ๊ะดีไม่ดีอาจจะหยุดยาวถึงวันที่ยี่สิบนู่น

นอกจากจะนั่งรอดูช่วงเย็นได้
ช่วงกลางวันบางทีก็เข้าไปดูข้างในได้ด้วยนะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือเสื้อผ้า
เขาบอกว่าบางทีเข้าไปมูลค้างคาวข้างในมันเยอะ
เข้าไปดูเสร็จแล้วออกมาจะต้องอาบน้ำก่อนกลับบ้านหน่อยนะ

มีช่วงเวลาด้วยนะคะช่วงเวลาในการดูเขาบอก
สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองควรเดินทางไปถึงบริ
ถ้ำแล้วถ้าใครจะไปดูใน ถ้ำนะ ค้าง ค้างคาวเขาหลับอยู่ ถ้าใครอยากจะไปดูตอนเขานอน แบทแมนเนี่ยเขานอน ตอนกลางวันใช่ไหม เนี่ย เดิน เข้าถ้ำบ่ายสอง ไปดูได้สามชั่วโมงบ่ายสองถึง ห้าโมงเย็น ออกมา แล้วก็ ใช่มาปู รอ ดูว่าเขาตื่นแล้วแล้วเขาจะไปไหนกัน อ่าตั้งแต่ช่วอะฮะ บ่าย สองนะ อะฮะครับ เออเดิน เข้าถ้ำบ่าย สอง อืม อ๋อ ครับครับอืม เสร็จแล้วก็ออกมา ก็ดู ค้างคาวบินออกมาปูเสื่อรอ อ๋อ เออดี ๆครับ อืมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับค้างคาวที่นี่นะครับ ง เย็นเลย

ค้างคาวปีกถุงใหญ่ค้างคาวหน้ายักษ์กระบังหน้า
ค้างคาวนายักษ์สามลีบสามหลีบนะครับค้างคาวปากย่น

มีโอกาสไปนะครับสองล้านตัว